มาที่เรื่องของตลาดสื่อสารธุรกรรมนาคมกันบ้างนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนถามเหลือเกินว่าหลังจากนี้ไป
ทิศทางของตลาดโทรศัพท์มือถือของบ้านเรา
ทิศทางจะเป็นอย่างไรจะโตหรือว่าจะซบเซาหรือไม่
หลังจากมีผู้เล่นรายใหม่ลงมาเล่นตลาดนี้
ตัวเองจะอยู่รอดได้มีความแข็งแรงมากพอ
แต่นักวิเคราะห์บางคนเขาบอกว่าปีหน้า
แข่งขันจะดุเดือดมากกว่านี้
และจะมีบางลายล้มแล้วหายไปติดตามจากรายงานครับ
กลายเป็นตัวแปรที่สำคัญในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
เมื่อความสมดุลของอุตสาหกรรมเกิดการเปลี่ยนแปลง

สงครามอันดุเดือดกำลังจะปะทุขึ้นในปีหน้า

ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดระบุว่า

คือการแข่งขันด้านราคาแพ็คเกจที่จะต่ำลง
จากที่ปัจจุบันราคาเฉลี่ยแต่ละค่าย
และจะได้เห็นการขายเครื่องพ่วงแพ็คเกจ
และการชิงฐานลูกค้าระหว่างกัน ซึ่งจะปรากฏให้เห็นได้ชัด

เพราะคุณจะต้องจ่ายค่าความถี่ที่มากขึ้น
และในขณะเดียวกันเนี่ย คุณมีตลาดที่อิ่มตัว

ก็คือไปชดเชยของเดิมที่ได้ถูกเลิกไปเท่านั้น
ตลาดจะเปลี่ยนแปลงจาก post prepaid เป็น postpaid

และอุตสาหกรรมโทรคมนาคมจากนี้
คาดว่าจะเติบโตไม่ถึงร้อยละสิบต่อปี
สำหรับผู้ประกอบการที่มีแบนวิดในมือมากที่สุด
เพื่อดึงลูกค้าเข้ามาใช้บริการให้ได้มากที่สุด
เพราะถ้าหากไม่สามารถดึงลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้
ก็เท่ากับว่าการลงทุนกลายเป็นศูนย์
พอวันนี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขามีความถี่เขามีความจุเขามีระบบอยู่
ถ้าไม่มีคนเข้าไปใช้งานเนี่ยเป็นศูนย์
ดังนั้นเนี่ยลงราคาแน่นอนเลย
เพื่อจะให้คนเข้ามาใช้มากๆ ถูกไหมครับ

ไม่มีทางเลือกเลย เพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยจะแรงมาก
เพราะฉะนั้นราคาที่ทางด้านของกสทช.บอกว่า
ต้องถูกลงไม่มีความหมายมันจะถูกกว่านั้นเยอะ
ส่วนท่าทีของผู้เล่นรายใหม่ที่ถูกปรามาสว่า
จะไปไม่รอดตั้งแต่ยังไม่เริ่มตั้งไข่
เปิดการแถลงข่าวเพื่อยืนยันความพร้อมทุกด้าน

ที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงเทพ
และแต่งตั้งบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง

เพื่อนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต้นปีหน้า
แต่พันธมิตรร่วมทุนยังไม่ขอเปิดเผย

ทั้งจำนวนนะครับเรียกว่าทั้งจำนวน
อันนี้ก็คือถ้าถามผมก็คือจบแล้วนะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าคีย์สำคัญมากกว่านะครับ
การที่บอกว่ามีพันธมิตรมีอะไรตรงนี้มา
นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องรีบ

ก่อนประมูลนะอะไรอย่างนั้นนะ
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าถ้าเราประมูลได้เรียบร้อยเนี่ย
ติดตั้งอุปกรณ์หลักของโครงข่ายให้สามารถผ่อนชำระได้
สมรภูมิของธุรกิจโทรศัพท์มือถือในปีหน้า
นักการตลาดมองว่าจะมีการห้ามหันกันอย่างรุนแรง
จนทำให้บางรายที่อ่อนแรงอาจจะพลั้งพลาด
ล้มหายตายจากไปจากตลาดได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ปีหน้าดูเดือดอย่างแน่นอนครับแต่ว่าผลประโยชน์จะตกอยู่ที่ผู้บริโภค
สามารถเลือกใช้บริการได้ตามสบายเพราะราคาต้องถูกลง
เพื่อดึงดูดให้ผู้บริโภคเข้าไปใช้เครือข่ายของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ